คุณผู้ชมคะจะลงทุนอะไรต้องดูให้ดีนะ
ระวังเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้

เป็นออมเงินบ้านฟองน้ำนั่นเองค่ะ

เอาเงินหกร้อยกว่าล้านหนีไปเลย

เนี่ยค่ะความเสียหายมันเยอะมากขนาดนี้นะคะ
ใช่ผู้เสียหายมีเยอะมากสี่ร้อยกว่าลายค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองอุบลนะ
ให้ดำเนินคดีกับไฮโซชาวอุบล
คือนางสาวปิยธิดาวัยยี่สิบห้าปีค่ะ

ผู้เสียหายแต่ละคนบอกว่าโดนนางสาวปียธิดาเนี่ยหลอก

เนี่ยสองปีกว่าแล้วนะได้ผลตอบแทนเป็นกำไรสูง
ให้ดอกเบี้ยผลตอบแทนร้อยละห้าต่อสิบห้าวันนะคุณ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดว่าลงทุน มากขึ้นไปอีกเนี่ย
ก็จะได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อสามสิบวัน
เหยื่อเนี่ยเพียบเลยค่ะทั้งที่อุบลทั้งที่กรุงเทพสี่ร้อยกว่าคน
อย่างที่บอกเราไปคุยกับหนึ่งในผู้เสียหาย
ดูน่าเชื่อถืออะ ใช่ค่ะโพสต์ถ่ายรูปกับรถหรูอ้าว เห็นโปรไฟล์ดี
แล้วมีการมาชวนลงทุนอีกเธอก็เลยหลงเชื่อ
นี่เธอโดนไปเท่าไหร่เนี่ยต้นปี หก ห้านี่ สามหมื่น บาทนะอันนี้ หนู มองมอ

ถ่ายรูปกับบรรดาการงานรับเหมาก่อสร้างโครงการอะไรต่าง
ทำทีทำท่าว่าตัวเองลงทุนรับเหมาก่อสร้าง

แล้วเนี่ยเธอบอกว่าตอนที่เธอลงทุนครั้งแรก
มาต้นปีที่ผ่านมานี่แหละลงไปสามหมื่น
ทีนี้พอมันครบกำหนดเธอได้เงินจริงนะสองรอบ
แต่พอมาสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยก็ชวนให้ลงทุนอีก
คราวนี้นะจะมีกำไรพิเศษให้ครึ่งเดือนด้วย
ผลตอบแทนร้อยละสิบเธอก็เลยโอนเงินต้นไปเลย
ปรากฏว่าเป็นยังไงที่โอนไป ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ได้เงินคืนหายไปเลยไม่ตอบไลน์นะคะ
เสร็จเขาล่ะใช่แล้วผู้เสียหายนะคุณ
มีทุกอาชีพมีหลากหลายวงการมาก
เฉลี่ยรายหนึ่งสองหมื่นบางรายสูงสุดสามสิบกว่าล้านเลยค่ะ
เข้าใจคนที่เขามาคอมเมนต์หรือมาโพสต์ต่อว่า
พวกเรานะคะว่าโลภหรือเปล่าแล้วนี่
ก็ยอมรับค่ะว่าโลภโลภโลภจริงค่ะแต่ว่าเหมือนเรามอง
หนูให้ความเชื่อใจเขามากกว่าค่ะพี่
หนูถึงกล้าที่จะเอาเงินตรงนี้เงินเก็บตรงนี้ไปลงทุนกับเขา
หนูให้ให้ใช้คำว่าความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจมากกว่าค่ะ
ก็เลยที่จะไปลงทุนกับเขาตรงนี้
แล้วเอาจริงผู้เสียหายหลายคนเลยนะไม่กล้ามาเปิดเผยออกสื่อไง
เพราะว่า กลัวว่า คนใน ครอบครัว จะรู้ บางคนแอบมา ลงทุน อันนี้หนูมองมองมองมอง เป็นสองสองสองฝ
นี่เราไปคุยกับผู้เสียหายอีกคนนึงนะคุณขวัญ
คุณขวัญเล่าให้ ฟังว่า เธอกับสามี เอาเงินมา หุ้นกัน แล้วก็มาลงทุน อันนี้ที่คุย ในกลุ่มนะคะ บางคนหนูก็เข้าใจเขาอย
เงินสามีเนี่ยนะสิบเอ็ดล้านแล้วเงินสามีกับเงินเธอสิบเอ็ดล้าน
ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสี่ล้านนะเป็นเงินของคนรู้จักเอามาฝากลงทุน
เป็นสิบห้าล้านอะ ใช่สิบห้าล้านแต่พอไฮโซอุบลคนนี้ค่ะ
นางสาวปียธิดาหายตัวไปเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้สี่ล้านที่เอาเงินคนอื่นมา
เธอต้องไปใช้แล้วถามว่าเงินสิบเอ็ดล้านของเธอกับสามีได้คืนไหม
ก็ยังไงเธอบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้คืนคนอื่น
ตำรวจบอกว่าผู้เสียหายที่มาแจ้งความแค่ที่สภ.เมืองอุบลนะนะ
กว่าคนแล้วยังมีในท้องที่อื่นอีกเป็นร้อยเลยเหมือนกัน
ก็เลยจะบอกเอาไว้เผื่อมีผู้เสียหายบ้านออมเงินบ้านฟองน้ำ
คุณผู้ชมใครที่ดูข่าวเที่ยงอยู่เนี่ยเตรียมเอกสารเลยนะ
ถ้าคุณเป็นผู้เสียหายเอาหลักฐานการโอนเงินแล้วมาให้กับพนักงานสอบสวน
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องออกหมายเรียกไฮโซอุบล
นางสาวปียธิดาคนนี้ให้มารับทราบข้อกล่าวหา

เห็นบอกว่าตอนนี้ออกนอกพื้นที่อุบลไปแล้ว

เตือนกันไว้หน่อยนะเงินทองอะไรไม่ได้มาง่ายเนอะ

แล้วไม่รู้ว่าไปลงทุนอะไรเนี่ยถูกหลอกทั้งนั้นนะฮะ